สวัสดีค่ะติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
วันนี้เส้นทางที่มุ่งสู่ภาคเหนือและภาคอีสานคลาคล่ำไปด้วยรถยนต์
แต่ว่าวันนี้การเดินทางเป็นการเดินทางในสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะ
เนื่องจากทางตอนบนของประเทศไทยค่ะยังคงปกคลุมไปด้วยหย่อมความร้อนนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคกลางอุณหภูมิเฉลี่ยในวันนี้ทั่วไทยค่ะ
อยู่ที่ สามสิบสองถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดของวัน สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางวันนี้ฝนค่อนข้างน้อยนะคะ
มีเพียงร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่หากฝนจะตกจะเกิดในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
วันนี้คนกรุงเทพเดินทางกลับบ้านค่อนข้างสะดวกเพราะว่ารถน้อย
แต่เป็นการเดินทางที่ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดเพราะว่าอุณหภูมิสูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
คุณผู้ชมคะการเดินทางกลับบ้านควรมีน้ำใจบนท้องถนนด้วยนะคะ
เพื่อการเดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัย